ที่บอกแบบนี้เนี่ยเขาร้องมาดังว่าไทยรัฐช่วยด้วย
แต่ถ้าเกิดดูจบไม่ใช่แค่ไทยรัฐจะช่วยอย่างเดียว

คุณลุงชีวิตน่าสงสารมาก
เพราะว่าทุกวันนี้คุณลุงนะตามองไม่เห็น

แล้วขาตัดไปข้างหนึ่งเพราะว่าเป็นเบาหวาน

แต่ตอนนี้ไม่ได้เจอหน้าลูกมานานแล้วบ่นคิดถึงลูกเหลือเกิน
ทอดไข่เจียวกิน ดมจะกลิ่นเอาอะคุณ ครับ

ดังนั้นเดี๋ยวเราไปติดตามพร้อมกันในไทยรัฐช่วยด้วยค่ะ
ไทยรัฐช่วยด้วย
ใช้ดมกลิ่นเอานะมันมองไม่เห็น

สมมุติว่าทอดเจียวไข่อะไรอย่างนี้ก็อาศัยการดมกลิ่นนะ

เป็นการจุดเตาเพื่อทำกับข้าวของลุงประพันธ์แสงทัพทิม
ซึ่งใช้วิธีการเดาเพราะตามองไม่เห็น
หลายครั้งที่ทำไข่เจียวไหม้แต่ก็ต้องกิน
คุณลุงทำแบบนี้เองแทบทุกวัน
เพราะอยู่เพียงลำพังไม่มีลูกหลานมาดูแล
มีเพียงพี่สาวและชาวบ้านคอยแบ่งปันอาหารให้บางมื้อ
บ้านคุณลุงประพันธ์แสงทัพทิมอายุห้าสิบสองปี
อยู่ในตำบลตานีอำเภอประสาทจังหวัดสุรินทร์
อาศัยอยู่ที่บ้านนี้เพียงลำพัง
ยังชีพด้วยเบี้ยคนพิการเดือนละ หนึ่งพัน บาท
ก่อนหน้านี้คุณลุงเคยมีอาชีพเป็นช่างเชื่อม
ระเวนทำงานทั้งเกาะสมุยและชนบุรี
แต่เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า โรคต่างๆรุมเร้า
ผ่าตัดฝีที่ข้างหูก็กระทบถึงตา
จนถึงขั้นตาซ้ายบอดตาขวาเห็นแค่เงาดำ
ส่วนโรคเบาหวานก็ทำให้แผลเล็กที่นิ้วก้อยเท้าซ้าย
ลุกลามจนต้องตัดขาซ้ายทิ้ง
ด้วยร่างกายตอนนี้อย่าว่าแต่ออกไปทำงานเลยค่ะ
เดินเหินใช้ชีวิตปกติก็ยังลำบาก
อันนี้คือเวลาจะเข้าห้องน้ำทีมืดก็ต้องออกมาอย่างนี้ใช่ไหมคะ
อืม โอ้ไหวไหมพี่?
คุณลุงเคยมีครอบครัวแต่เมื่อหย่าร้างกับพันร

สามคนก็แทบไม่เคยเจอหน้า
ลูกสาวฝาแฝดวัยสิบห้าปีไปอาศัยอยู่กับแม่ที่หัวหิน
ซึ่งฐานะก็ยากจนเหมือนกัน
ส่วนลูกชายคนโตที่ตอนนี้อายุประมาณสามสิบกว่าปีแล้ว
คุณลุงได้ข่าวแค่ว่าไปทำงานที่กรุงเทพ
ไม่รู้เป็นตายร้ายดีอย่างไรไม่เจอหน้ากันนานแล้ว
ซึ่งคุณลุงก็บอกกับเราว่าคิดถึงลูกอยากให้ติดต่อกลับมาบ้าง
เบื้องต้นกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์

เพราะฝนตกทีไรน้ำไหลนองเต็มพื้น
เป็นอันตรายคุณลุงจะหกล้มได้
ส่วนเรื่องความเป็นอยู่ด้านอื่นไทยรัฐช่วยด้วย
ขอเป็นสื่อกลางไปถึงผู้มีจิตเมตตา
บริจาคช่วยเหลือเข้ามาได้
โทรไปสอบถามรายละเอียดคุณลุงได้เลยนะคะ

หรือถ้าต้องการบริจาคเป็นเงิน

ตามหมายเลขบัญชีที่ขึ้นหน้าจอ
เผื่อคุณผู้ชมมีเรื่องเดือดร้อนก็ร้องเรียนมาได้นะ